โอ้ต้องชื่นชมครับสปิริตของนักชกจากภูเก็ตแล้วครับ
ล็อกในพยายามจะกดแขนไว้ครับเคนเสียบด้วยเขาซ้าย
หมุนเหลี่ยมพยัคฆ์อินทรีก็เหน็บด้วยเข่าซ้ายเหมือนกัน
ครับกรรมการลากทั้งคู่มากลางเวที
ปักด้วยศอกซ้ายครับ แล้ววงในโกด แขน โอ้
ได้เลือดเลยครับแม่ศอกซ้ายของพยักอินซี
โอ้โหเปิดแผลเคนเลยครับ
แม่หัวร้อนทันทีเลยครับได้เลือดปั๊บเสียบด้วยเขาซ้ายเร่งเครื่องเลยครับ
เคน เอาละครับเจอพิษศอกเข้าไปโอ้ยแม่เจอเข่าสะดุ้งครับ
เอาเลยครับ ได้นับมาแล้วครับธนาพยัคฆ์อินทรี
โดนเล่นงานบริเวณลำตัวครับ โอ้โหจุกเลยครับ
เอาเลยครับลุกไม่ลุกไม่ลุกครับปิดฉากครับ
และเป็นทางด้านพยักอินซีเมืองกล้วยตากครับ
นักชกรุ่นพี่จากสุโขทัย เป็นฝ่ายเอาชนะ น็อกไปได้ครับ อื ม
โอ้โหนี่ครับบริเวณ หน้า ผากครับ โอ้โหได้เลือดด้วยครับ โอ้ โห
มาจังหวะพวงที่บริเวณบาดแผลครับ
ดูด้วยครับทักด้วยเอกหลอกทางกันนะครับ
พะวงบริเวณใบหน้าของตัวเองครับเจอกระทุ้งเลยครับ อ่า โอ้แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยโดนกระแทกเข้าบริเวณ บริเวณหน้านะครับนี่ครับเสยด้วยเข่าขวาครับช้อนขึ้นมา โอ้โหจุกตั้งแต่ดอกนี้แหละครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับแล้วเสยขึ้นมาด้วยเข่าขวาอีกทีครับ